เขาไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ติดกับบันได

ยืนตั้งวงรำอยู่ตรงตีนบันได ครับ
กลางดึกคืนเดียวกันค่ะเขารู้สึกว่าได้ยินเสียงเหมือนฝนดิ้น
ดิ้นอยู่บนเตียงปลาเนี่ยหันไปเพื่อที่จะถามว่ามึงเป็นอะไร
แต่สิ่งที่มันเห็นณตอนนั้นคือฝนตาเหลือกเหมือนหายใจไม่ออก
แล้วมันก็ปรากฏร่างของนางรำค่ะยืนเหยียบอยู่บนอกของฝน ครับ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
ซึ่งแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
จากเหล่าบรรดานนักเล่าทั้งในโซเชียลและนักเล่าที่เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจากทางบ้าน
แล้วก็ต้องฝากคุณผู้ชมก่อนนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการกับเรามาในรูปแบบของวิดีโอคอล
ส่วนผมนั้นอยู่ในห้องจัดรายการคนเดียวก็เลยไม่ได้สวมใส่แมสหน้ากากอนามัยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
และในค่ำคืนวันนี้เป็นคิวของพี่เอ๋ชบาแก้วนักเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในโซเชียล
วันนี้เขามีเรื่องราวมาฝากพวกเราทุกคนฮะ
ยินดีต้อนรับพี่เอ๋ครับสวัสดีครับพี่เอ๋ครับ
สวัสดีค่ะคุณแจ๊ค
วันนี้คุยกันแบบเห็นหน้า

น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราคุยกันแบบเห็นหน้าถูกไหม

ปกติเราจะโทรศัพท์คุยกันในรายการช่วงดึก

วันนี้เป็นเกียรติมากที่พี่เอ๋มาร่วมรายการสถานีผีดุกับเรานะครับ
ค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณทางรายการมากๆที่ให้เกียรติพี่เช่นกันค่ะ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับพี่เอมาพร้อมกับเรื่องของแรงรักแรงอาฆาตเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของรุ่นน้อง เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของรุ่นน้อง
ท่านหนึ่งนะคะ พี่ขอใช้นามสมมุติทั้งหมดเลยนะคะ คือ เรื่องนี้มันเกิดมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ครับ
น้องคนนี้มีคนที่เล่าให้พี่ฟังคือชื่อน้องปลานะคะแล้วก็มีน้องฝนน้องปลาเนี่ยเป็นผู้ชายที่ไม่เต็มตัวนะคะ ครับ อืม
เขาเป็นคนนครสวรรค์ ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยเขาเรียนหนังสืออยู่ที่นครสวรรค์เนี่ยเรียนจบแล้วก็จะต้องมาเข้ามหาวิทยาลัยที่กรุงเทพครับ
ทีนี้ ด้วยความที่ว่าไม่อยากที่จะไปอยู่ที่ไหนไกลๆแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพบ่อยเขาอยากหาบ้านเช่าหลังหนึ่งซึ่งให้อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยหน่อยแล้วก็ถูกหน่อยครับ
ทีนี้ ช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ตระเวนหากันได้สักระยะหนึ่งอืม
เขามาเจอบ้านหลังนึงค่ะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ ครับ
เขามองจากตัวบ้านด้านนอกเนี่ยขออธิบายขออนุญาตอธิบายหน่อยนะ
ด้านหน้าเนี่ยเป็นรั้วบ้านเตี้ยๆนะคะถ้ามองเข้าไปเนี่ย
เขารู้สึกว่าเฮ้ยถูกใจบ้านหลังนี้เพราะ ว่ามันมีพื้นที่หน้าบ้านอืม
เขาก็เลยดูมันมีเบอร์ติดต่อค่ะที่อยู่ตรงตรงรั้วหน้าบ้านเนี่ยเขาก็เลยโทรไป หาเจ้าของบ้าน ครับ
ตกลงว่าโอเคเจ้าของบ้านมาก็ได้เปิดเข้าไปดูในบ้าน
มองเข้าไป ข้างในแล้วคือรู้สึกโอเคชอบพอเปิดดูเช็คนู่นนี่นั่นชอบ อืม
ค่าเช่าเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาท ไม่มีมัดไม่มีมัดจำนะคะ อืม ครับ
พอได้แบบนี้เขาก็รู้สึกเฮ้ยถูกใจแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือขับมอเตอร์ไซค์ไปใกล้มหาวิทยาลัยด้วยเออ
ก็เลย ตกลงค่ะตกลงที่จะเช่าบ้านหลังนี้พอนัดแนะกันเสร็จเรียบร้อยได้กุญแจครับ
หลังจากนั้นอีกประมาณสักสองสามวันปลากับ ฝนเนี่ยก็มาที่บ้านหลังนี้ อืม
พอเขาไขประตูอ่ารั้วเข้าไปแล้วก็ไขเข้าไปในประตูบ้าน
พี่ขออธิบายภายในบ้านหน่อยนะคะว่าพอเปิดประตูบ้านเข้าไปเนี่ย
ด้านหน้าจะเป็นห้องโถงนะคะ ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นบันไดขึ้นชั้นสอง อืม
แล้วใต้บันไดเนี่ยจะเป็นห้องใต้บันไดสูงประมาณเมตรกว่า
ด้านขวามือเนี่ยจะมีตู้อยู่หนึ่งใบซึ่งเป็นตู้ที่ ดูเก่ามาก อืม
นะคะแล้วก็จะมี เหมือนเป็นห้องเล็กๆอยู่หนึ่งห้อง

ด้านซ้ายจะเป็นห้องน้ำซึ่งอยู่ติดกับบันได
ส่วนด้านหลังในในนี่ก็คือเป็นห้องครัวห้องทานอาหารก็ปกตินะคะ
ส่วนชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงและมีห้องนอนอยู่หนึ่งห้อง
โอเคแล้ววันนั้น เขาก็เลยย้ายเข้ามา
แล้วก็ได้ทำการ ทำความสะอาดบ้านเก็บกวาด กัน อืม
ฝนเขาก็ขึ้นแยกย้ายไปข้างบนเพื่อที่จะเก็บของเขา
ส่วน ปลาเขาก็อยู่ข้างล่างเพื่อที่จะเก็บของทำความสะอาดครับ
ช่วงที่เก็บของทำความสะอาดอยู่เนี่ย เขาก็ไปเปิดตู้ใบนั้นน่ะอืม
เขาก็เห็นว่ามันมีตลับแป้งอยู่หนึ่งใบ
ตลับแป้งอันนั้นนะมันเป็นตลับแป้งออกแนวโบราณนะคะ
ครับ ทีนี้พอเจอเสร็จตามันก็เลยตะโกนเรียกว่าเฮ้ยไอ้สน
ไอ้ฝนก็เลยวิ่งลงมาค่ะ วิ่งลงมาข้างล่างแล้วพอมาเจอ
ฝนก็เลยพูดว่าโอ๊ย ของเก่าโบราณขนาดเนี้ยกูไม่
ทีนี้ด้วยนิสัยของฝนแล้วเนี่ยฝนเขาเป็นคนที่ ไม่เชื่อเรื่องประเภทนี้
ไม่กลัวด้วยแล้วแถมเป็นคนที่ปากไม่ดีชอบท้าทายอีกต่างหาก อะ
ทุกอย่างก็โอเคผ่านไป เขาก็เก็บของทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ
พอตก กลางคืนก็คือแยกย้ายกันนอนปลาเนี่ยเขานอนชั้นล่างซึ่งเขาเป็นผู้ชายครับ
มันก็ต้องนอนข้างล่างอยู่แล้วถูกไหม ฝน เขานอนข้างบนทีนี้พอนอนไปเรื่อยๆเนี่ยอืม
กลางดึกตอนนั้นนะไม่ทราบว่าเป็นเวลากี่โมง เจ้าปลาเขาได้ยินเสียงดังกึกกักกึกกักอยู่ข้างบน
มันก็เอ๊ะมันก็ดึกแล้วนะทำไมไอ้ฝนยังไม่นอนสักที
เขาก็นอนฟังไปสักระยะหนึ่งเสียงดังอีกแล้วค่ะ
เขาก็เลยนึกเริ่มโมโหตรงที่ว่า ดึกแล้วทำไมไม่นอนพรุ่งนี้ต้องไปเรียน อืม
เขาก็เลยตัดสินใจเปิดประตูห้องค่ะเพื่อที่จะออกไปบอกฝน ครับ
ทีนี้ในขณะที่เขาเปิดประตูห้องเนี่ยเขาได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ด้านหน้าบ้าน
ทีนี้หน้าบ้านเขาจะมีกำแพงเล็กเอ่อมีหน้าต่างเล็กๆอยู่สักสองบาน
สรุปกลายเป็นว่าฝน ยืนคุยโทรศัพท์อยู่ตรงหน้าต่าง
เขาก็เลยถามว่าฝน ทำไมแกยังไม่นอนอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไป เรียนนะ เออ
ฝนบอกว่าเออเออรู้แล้วเดี๋ยวจะไปนอน
ทีนี้พี่ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงนะคะตอนที่เขาเข้าบ้านมาใหม่
ครับครับคือ วันนั้นน่ะพอเขากำลังตัดสินใจว่าจะเช่าบ้านหลังนี้
เขากำลังจะเปิดประตูบ้านเขาเห็นแมวดำอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในบ้าน

อยู่ในบ้านเลยฝน ก็ดีใจเฮ้ย มีแมวก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเอามาเลี้ยงดีกว่า อืมอืมอืม
ปามันก็เลย บอกว่ามึงจะบ้าเหรือฝนบ้านล็อกอยู่แล้วแมวมันเข้าไปได้ยังไง อ่า
เออมันก็เลยนึกว่าเออจริงว่ะแต่ก็เปิดประตูเข้าไปไอ้ฝนก็วิ่งไปไล่แมว
แมวก็หายวุบไปไอ้ การหายไปเนี่ยทุกคนไม่ได้สนใจก็คิดว่าแมววิ่งออกไปหลังบ้านระเบียงอะไรก็ว่าไปครับ
แล้วพอเสียงที่อ่ากลับมาปัจจุบันปลาได้ยินเนี่ยเขาก็เลย คิดว่าสงสัยจะเป็นเสียงแมวกระโดดบนระเบียงอืม
ก็ผ่านไปคืนนั้นนอนไปเรียบร้อยเขาอยู่บ้านหลังนี้มาประมาณครึ่งเดือนค่ะ

ตกดึกคืนหนึ่งเจ้าปลาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากเข้าห้องน้ำ
เขาก็เลยลุกขึ้นจากห้องนอนเนี่ยเปิดประตู เพื่อที่จะเข้าห้องน้ำ
พอเขาไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ติดกับบันไดทำ ธุระเสร็จปุ๊บเปิดประตูออกมาครับ
สิ่งที่เขาเห็นตอนนั้นเขาเห็นว่ามันมีเงาเงาหนึ่ง ยืนอยู่ตรงตีนบันไดด้านล่าด้านล่างอืม
เขาก็คิดในใจว่าไอ้ฝนบ้าหรือเปล่าห้องน้ำข้างบนก็มีจะลงมาทำไม
เขาก็พยายามขยี้ตาเพราะเขาไม่ได้เปิดไฟ มองเพื่อที่จะอ้าปากทักฝนครับ
แต่สิ่งที่เขาเห็นตอนนั้น เงาเงานั้นนะคะมันปรากฏร่างให้ชัดขึ้น
กลายเป็นนางรำ ใส่ชุดแบบเออใส่ชุดเหมือนลิเก ยืนตั้งวงรำอยู่ตรงตีนบันได

มันยังยืนรำอยู่แล้วมองมาที่ปลา
ตกใจรีบวิ่งเข้าห้องแต่การวิ่งของปลานี่ต้องวิ่งสวนนางรำตนนั้นมานะ
พอเข้าห้องเสร็จคลุมโปงเลยคลุมโปงเสร็จก็คือแบบ
พยายามข่มตาข่มให้หลับร้องไห้ ก็ร้องครับ

กลัวว่าไอ้ฝนเนี่ยจะด่าเพราะว่ามันไม่เชื่อเรื่องนี้
ข่มใจจนหลับไปยันเช้าค่ะ
พอเช้ามาก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัย

ครับฝนบอกว่ามึงอะเพ้อเจ้อ
มึงดูหนังมากเกินไปหรือเขาไม่เชื่อไง
ไอ้ปาบอกว่ากูไม่ได้ดูหนังอะไรกูเห็นจริงๆ
สรุปไอ้ฝนไม่เชื่อปาก็เลยไม่พูดอะไรละ

พอรุ่งอีกวันหนึ่งก็กลับมาที่บ้าน

พอสักผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้มั้งคะ

ปาก็ตกใจเฮ้ยเสียงอะไรตะโกน
ฝน มึงเป็นอะไรรึเปล่า
ฝนบอกเปล่ากูไม่ได้เป็นอะไรกูไล่จับ แมว อืม

เขาเลยบอกแล้วทำไมมึงต้องล้มเสียงดังขนาดนั้น
ไอ้ฝนก็เลยรีบวิ่งลงมาหาปลาค่ะ

มาบอกว่าเมื่อกี้นี้ตอนที่กูเปิดเปิดห้องเข้าไปเนี่ย
มันมีแมวตัวนั้นอะอยู่บนเตียง

พอกูเห็นกูก็เลยจะรีบวิ่งเข้าไปจับ
ขณะที่มือกำลังจับอย่างเงี้ยแล้วตัวล้ม
ไอ้ปา ก็ตะโกนขึ้นไปพอดีว่ามึงเป็นอะไรอืม
พอฝนตะโกนบอกว่ากูล้มกูจับแมว

ก็เลยคิดว่าเอออาจจะเผลอหลุดมือไป

นั่งทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อย
พอตกดึกค่ะ แยกย้ายกันนอน
กลางดึกคืนนั้นเจ้าปลาบอกว่านอนนอนอยู่ได้ยินเสียง

เหมือนมันดังอยู่ในบริเวณบ้าน
แล้วก็มีเสียงกระพรวนดัง
ไอ้ปาก็เอ๊ะ แมวหรือเปล่า อืม

ผีไทยนี้มาจากไหนก็นอนพยายามนอนคุมโปรง

มันก็เลย เฮ้ยคราวนี้กลัวกลัวแล้ว ครับ
ตัดสินใจเลยค่ะโทรขึ้นไปหาฝน
บอก ฝนมึงได้ยินเสียงอะไรไหมอืม
ฝนบอกว่ากูไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
บอกกู ได้ยินเสียงเสียงดนตรีไทยอืม

ไอ้ปาบอกว่ากูไม่กล้าขึ้น

ด้วยความที่ฝนมันก็กลัวว่าเพื่อนเนี่ย

ตัดสินใจค่ะที่จะลงมานอนกับไอ้ปลา ครับ
ทีนี้พอเข้าไปนอนกันเนี่ย
เสียงดนตรีไทยมันดังค่ะ

คือได้ยินทั้งสองเลยทั้งสองคนเลย
นะคราวเนี้ย พอได้ยินทั้งสองคนอย่างนั้นอืมอืม

เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ พอพูดเสร็จปุ๊บฝนลุกจากเตียงเลยค่ะครับ

มาจากห้องเสร็จมายืนอยู่ตรงหน้าห้องห้องโถงนั้นอะ

ครับ กูทำอะไรให้มึงเดือดร้อน

สิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นคือ
ประตูใต้บันไดอะค่ะประตูห้องอะ
และแม่กุญแจคล้องอยู่ แล้วอยู่ดีๆมันกระเด้งเปิดออกมาแล้วสิ่งที่มันปรากฏอยู่ณตอนนั้นคือ เออ ครับ
มันมีร่างของนางรำยืน ตั้งวงรำอยู่ใต้ห้องบันได อา ครับ
แล้วมีแมวดำนั่งอยู่ข้าง เออ
มันเห็นแบบนั้นคือคราวนี้ทั้งปลาทั้งฝนเห็นทั้งคู่
พร้อมกับเสียงดนตรีไทยมาดังระงมมากๆ ไอ้ปลาตั้งสติได้คว้าฝนค่ะ
ลากเข้าห้องเลยพอลาก เข้าห้องไปแล้วก็ปิดประตูคลุมโปง อืม
คราวนี้กลายเป็นว่าทั้งสองคนเหมือนสติจะแตก พอไอ้ฝนมันเริ่มตั้งสติได้
มันก็ก่อนที่มันจะตั้งสติได้นี่คือมันด่าแล้วนะทั้งด่าทั้งร้องไห้ทุกอย่างอ่า
พอสตินิ่งลงปุ๊บไอ้ฝนก็เริ่มหลับ ไอ้ปาก็เลยบอกว่ากูจะทำยังไงดีวะอ่าครับ
บ้านก็เพิ่งจะเช่าเงิน ก็ไม่มีที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วอืม
ครับ ก็ข่มใจข่มใจนอนยกมือพนมข่มใจให้นอนหลับไป
กลางดึกคืนเดียวกันค่ะเขารู้สึกว่าได้ยินเสียงเหมือนฝนดิ้น
หลับตาพูดไปด้วยมึงเป็นอะไรมึงจะดิ้น ทำไม ฝนไม่ตอบค่ะ อืม
เสียงดิ้นอึกอัก อึกอักอยู่อย่างเงี้ยจนปลาเนี่ยพลิกตัวหงายขึ้นมาลืมตาอืม
ครับ แล้วหันไปเพื่อที่จะถามว่ามึงเป็นอะไร
แต่สิ่งที่มันเห็นณตอนนั้นคือฝนตาเหลือกเหมือนหายใจไม่ออก
แล้วไอ้ปลาก็เขย่าฝนมึงเป็นอะไร
แล้วมันก็ปรากฏร่างของนางรำค่ะยืนเหยียบอยู่บนอกของฝน
แล้วตั้งวงรำอยู่บนอกของฝน
ไอ้ปาเห็นแบบนั้นด้วยความตกใจถอยตัวเองลงมาจนตกเตียง
แล้วก็ยกมือไหว้บอกว่าลูกขอโทษลูกทำอะไรผิด พลาดไปขอขออภัยด้วยอืม
ขอขมาให้ลูกด้วยกับเพื่อนเดี๋ยวจะไปทำบุญให้ ครับ
ก็พูดแบบ นี้ พอพูดแบบนั้นเสร็จยกมือไหว้ครับ อืม
นางรำหันคอมาเลยค่ะแบบกึก มอง พวกมึงแน่กว่ากูไม่ใช่เหรอ
พูดคำนี้เสร็จไอ้ปลาบอกว่า
สติดับวูบ มารู้สึกตัวคือตอนเช้าครับ
ก็ไปมหาวิทยาลัยคราวนี้ ไอ้ป่าก็เลยเล่าให้ฝนฟังว่า
เนี่ยกูเห็นแบบนี้นะกูเห็นนางรำมายืนอยู่บนอกมึง อืม
เล่าทุกอย่างให้ฝนฟัง คราวนี้ฝนเงียบค่ะคุณแจ๊คอืม
ไม่ โต้ตอบไม่ด่านิ่ง ไอ้ปาก็เลยบอกว่า อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าว่ะกูว่านะ วันเนี้ย
ชวนเพื่อนที่มหาลัยไปที่บ้านด้วยเหอะ จะ ทำอะไรก็ได้ อืม
ให้เหมือนกับมีคนอยู่ด้วยหลายคน ผมก็เลยโอเคเห็นด้วยครับ
เขาก็เลยชวนเพื่อนไปสองคนค่ะที่มหาวิทยาลัย
อืม ไปพอตกเย็นก็กลับไปที่บ้านทีนี้การที่ชวนไปสองคนเนี่ย ครับ
คุณแจ็คต้องขออภัยด้วยนะคะคือเขาก็ไปตั้งวง
เล่นอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตามภาษาผู้หญิง อะพอเล่น ครับ
กันไปเล่นกันมาได้สักระยะหนึ่งเริ่มดึกแล้วก็เตรียมตัวที่จะแยกย้ายกันกลับ
เพื่อนก็โอเคอะไอ้ฝนกับปลาก็เดินออกมา
ส่งเพื่อนหน้าบ้านพอในขณะที่กำลังจะส่งเนี่ยเพื่อนคนหนึ่งอ่า
บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูขอเข้าห้องน้ำหน่อย
ก็เลยโอเคเพื่อนก็ไปเข้าห้องน้ำสามคนก็ยืนคุยกัน
ว่ามึงจะเข้าห้องน้ำกูเข้าเสร็จแล้ว อืม
เพื่อนคนนี้ก็ไม่พูดอะไรก็โอเคเขาก็ขึ้นรถไปกัน

ติ พอขณะที่เข้าบ้านไปเนี่ยนอนตอนกลางคืนเหมือนเดิมค่ะ อืม
ยง ดนตรีไทยมาเหมือนเดิมแต่คืนนี้เขานอนด้วยกันสองคนอืม
ก็ค่อยยัง ชั่วหน่อย ก็ข่มใจให้หลับ พอคืนที่สองก็ทำเหมือนเดิมครับ
ชวนเพื่อนมาที่บ้านเหมือนเดิมแล้ว ก็ตั้งวงสนุกสนานกันเหมือนเดิมอืม
แต่ตอนนี้เสียงดนตรีไทยมันมาเร็วกว่าเดิม
จนเจ้า ปลาเนี่ยไม่มีสติแล้วมองหน้าฝนแล้วกระซิบว่า อืม
มึงได้ยินหรือเปล่า ไอ้ฝนขยักหน้าอืมเผื่อไม่ให้เพื่อนรู้ เออ
ครับ พอพูดแบบนั้นปุ๊บ ไอ้ปาก็เลยบอกว่าเฮ้ยพวกมึงเลิกเถอะ
แค่นี้ก่อนละกันเพื่อนบอก เฮ้ยอะไรวะกำลังเพลินเออมึงเชื่อกู อืม
เพื่อนสองคนก็เลยมองหน้ากันคิดว่าไอ้ตาต้องมีอะไรแน่ๆเลย
แบบจริงจังมากก็ เลยเลิกค่ะไอ้ปลาเนี่ยก็เลยเดินไปส่งเพื่อนครับ
หน้าบ้านส่วนฝนเนี่ยอยู่ในบ้านพอ ส่งเพื่อนเสร็จ ปลาเดินเข้ามาในบ้านค่ะอืม
สิ่งที่เห็นณตอนนั้นคือไอ้ฝนเนี่ยไปเอาไม้มาจากไหนไม่รู้
คุณแจ๊ค ไปฟาด ฟาด ที่ไอ้ตรงโซ่ประตูห้องบันไดอะ อืม อุ้ย อ่า
ที่มันล็อกไว้นะ ถูกต้องแล้วก็ด่าเหมือนเดิมมึงอะไรกับกูนัก
นะคือโวยวายหนักกว่าเดิมมากๆไอ้ปาก็บอกฝนพอเหอะกูกลัอาครับ
ว่ามึงมึงหยุดเถอะมึงไม่เข็ดเหรอ พูดแล้วก็ฟาดฟาดฟาดเหมือนเดิม
ประตูเด้งเปิด แล้วไอ้สองคนก็ถอยหลังมา นางรำปรากฏร่าง อืม
ตั้งวง แล้ว แมวดำตัวนั้นนะคะคุณแจ็คกระโดดออกมา อืม

เหมือนกับขวนอะ แล้วพอเห็นแบบนั้นพอขวนเสร็จปุ๊บ
แมวมันวิ่งไปทางไหนไม่รู้คือปลากับฝนตอนนี้คือสติแตกแล้ว
เขา ก็ฟุบลงไปเลยแล้วปลาเนี่ยมันก็เลยทำยังไงดีด้วยความตกใจ อ่า
ไม่อยากอยู่ในบ้านแล้วลากฝนออกจากบ้านก่อนก็ออกไปนั่งไม้หินหน้าบ้าน
ก็แบบไปตั้งสติเอายังไงดีวะจะโทรหา ใครดี เออ
พอนึกขึ้นได้จะโทรหาใครดี ไม่ได้หยิบ โทรศัพท์ออกมาค่ะ อืม
อ่าซวยอีกอืม คราวนี้เวรกรรมแล้วทำยังไงดีวะ
ความช่วยเหลือจากใคร ขอความช่วยเหลือจากคนข้างบ้าน
ก็ยัง เกรงใจเขาดูแล้วก็มันก็เริ่มดึกแล้วด้วย ครับ
ทีนี้อาการของฝนไม่ดีขึ้นค่ะเขย่าตัว เรียกก็ไม่ฟื้น อืม
พยุงตัวขึ้นเหมือนครึ่งครึ่งนั่งครึ่งนอนนะคะเพื่อที่ให้อยู่บนแขน
ไอ้ฝนตัวร้อน มากแต่ ไม่มีสตินะอืม ครับ
แล้วพอปลามองมาที่แขนนะคะที่แมวตัวนั้นมันกระโดดข่วนน่ะค่ะ
มันเป็นสีม่วงเขียว

แมวข่วนถูก ต้อง มัน เป็นเหมือนลักษณะเหมือนแผลจะเน่าอะค่ะคุณแจ็ค เออ เออ

บ พอปลาเห็นแบบนั้นก็คือเอาวะตัดสินใจวิ่งไปหาคนข้างบ้านไปยืมโทรศัพท์เขา
แล้วก็โทรไปหาแม่ของฝนที่อยู่ที่นครสวรรค์
บอกว่าใ ห้ติดต่อทางโรงพยาบาลหน่อยที่อยู่ใกล้ๆละแวกเนี้ย ย
ไม่ขอบอก ชื่อเนาะให้มา รับผลหน่อยครับครับ
พอผ่านไปได้สักประมาณเกือบชั่วโมงค่ะ
ในขณะที่นั่งอยู่เนี่ยนางรำตนนั้นก็ยังยืนมองอยู่ตรงหน้าต่างในบ้านนะ

ทีนี้ พอรถพยาบาลมารับเนี่ยเขาก็โอเคเอาฝนขึ้นรถไปครับ

พอเช้ามาทางญาติของฝนนะคะมาจากนครสวรรค์
มีแม่มีน้าแล้วก็มีน้องชายของฝนมากัน
ไอ้ฟ้าก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับญาติทั้งฝนฟัง
พอเล่าเสร็จด้วยความที่น้าของฝนเนี่ยเขาเป็นร่างทรง ครับ
เขาก็ เลยบอกว่าช่วยพาเขาไปดูบ้านหลังนี้หน่อยอืม

ป๊าก็เลยโอเคตัดสินใจที่จะพาไป
แต่ในขณะที่อ่าคุยกันอยู่นั้นนะคะฝนยังไม่ได้ฟื้นนะคะ
แต่หมอตรวจแล้วไม่มีอะไร
ไม่เจออาการอะไรที่มันผิดปกติ

เหมือนเริ่ม จะเป็นเน่าอะค่ะคุณแจ๊ค เออ

ตัดมาที่ว่าปลาก็คือพาของน้าเนี่ยน้าฝนเนี่ยมาที่บ้านหลังนี้
ปาก็ตั้งใจเลยว่าเดี๋ยวจะชี้ไอ้ห้องใต้บันไดเนี่ยที่มันเกิดเหตุ

พอมาถึงบ้านปุ๊บเข้าไป ครับ
ห้องใต้บันไดโดนล็อกเหมือนเดิม

กุญแจอยู่เหมือนเดิมโซ่ ล็อกเหมือนเดิมอืม

ก็ตกใจแต่ก็โอเคไม่พูดอะไร
น้าเขาก็เลยให้ขึ้นไปข้างบน

ในขณะที่น้าเดินขึ้นไป
แล้วไอ้ตัวเจ้าปลาเนี่ยยังอยู่ข้างล่างอยู่

ตอนที่น้าเนี่ยกำลังจะเปิดประตูห้องนอนฝนเนี่ย

เขามองเห็นร่างของฝน

ใช่เป็นร่างของฝนนอนอยู่บนเตียง
เขาก็ตกใจพอตกใจเสร็จ

เป็นไปได้ยังไงนะ น้าเขา ก็ยืนเพ่งไปในห้อง อืม

กระโดด อยู่บนเตียงทีนี้ ป้าบอกว่า เออเออ

ครับฟ้าก็ยังไม่ได้พูดอะไรน้าก็เลยบอกว่า

อืม ให้เอาไอ้ฝนกลับมาที่บ้านหลังนี้

แล้วเขา ก็ช่วยกันอุ้มไอ้ฝนเนี่ยทั้งๆที่ร่าง อืม
ไม่ได้สติเนี่ยขึ้นไปนอนอยู่บนเตียงข้างบน
พอเอาขึ้นไปนอนอยู่บนเตียงเสร็จ
ปรากฏว่ามันมีตลับแป้งอันนั้นนะคะคุณแจ๊

เขาก็เลยไปหยิบมาถามว่านี่คือตลับแป้งอะไร
แต่ตาบอก เฮ้ยมันมาได้ยังไงก็ในเมื่อทิ้งไปตั้งแต่วัน ครับ

ก็เลยบอกว่า มันต้องมากับแป้งตัวนี้
น้าเลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะแม่คือออกตัวขอเรียกเป็นแม่แล้วกันนะคะ
แม่ ไปหาดอกไม้ธูปเทียน มาให้ครบมีพานมี ผ้าขาวอะไรก็ว่าไป ครับ อืม
เพื่อที่จะมาขอขมาสิ่ง ที่ทำให้ฝนเป็นแบบนี้ ครับ
แล้วส่วนตัวของปลากับน้องชายเนี่ย ขับรถไปหาร้านเสื้อผ้าร้านไหนก็ได้อ่า
กูจะหาเสื้อผ้าแบบไหนวะแบบไหนอะนะแบบไหนก็ได้มึงไปเอามา ครับ
ตระเวนไป ร้านนั้นร้านนี้ก็มีความรู้สึกว่า อืม
บางทีเจ้าของร้านเขาก็ หาไม่ได้

เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงถามว่าน้องจะเอาแบบ ไหนคะ อืม
ป๊าก็เลยบอกว่าเลือกมาเลยครับแบบไหนก็ได้
เจ้าของ ร้านเลือกมาใส่ถุง อืม

เขาจะรีบ แว้นมาให้ทันเวลา เออ
ดึงเสื้อผ้าออกมาค่ะ ทั้ง น้าและแม่ของฝนร้องไห้ เออ
แล้วก็ บอกว่า มึงเอาเสื้อผ้าชุดนี้มาได้ยังไง ทำไมอะ
ไอ้เปาเอ้าก็น้าบอกว่าให้หามาก็นี่ไง
ตาก็หามาแล้ว แล้วใครเป็นคนเลือกให้มึง ครับ
ก็เจ้าของร้านไง แม่ของฝน ก็ยิ่งร้องไห้หนักอืม
ก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันคืออะไร
เออ เออ แม่ ฝนบอกว่าชุดนี้เป็นชุดตัวเก่งที่ฝนชอบมากๆ
แล้วขนลุกน้าก็เลย มองหน้าไอ้ปาเออ
ตาบอกแล้วมันคืออะไรล่ะครับน้าก็เลยบอกว่าครับ
มึงไม่รู้เหรอ ถ้าเกิดว่าคนที่ได้ใส่ชุดเก่งที่ชอบมาก
ใน สถานการณ์แบบนี้ มันคือ อะไร อืมอืม
คุณแจ็คพอจะมองออกไหมคะว่ามันคืออะไ
เหมือนเป็นชุดสุดท้าย
ถูกต้อง เหมือนใส่ ให้คน ตายติดอ่า พอ พูดขนลุกแล้วพอ ปาฟังแบบนี้ก็ตกใจ ของเขา เออ เออ เออ เออ
เวรละทำไงดีก็ต้อง รีบกลับไปค่ะ ค่ะ
เอาชุดเนี้ยกลับไปที่ร้านนั้น แว้นไปเหมือนเดิม ครับ
พอกลับไปถึงตาก็ไปโวยว่าพี่ทำไมพี่เอาชุดนี้ให้หนู
เจ้าของร้านเขาจะรู้ได้ยังไงถูกไหม
ปาก็โวยๆเจ้าของร้านบอกว่าเดี๋ยวน้อง
ก็ผู้หญิงที่มากับน้องนั่นแหละเป็นคนให้พี่เอาชุดนี้

เออไอ้ปั๊บบอ กว่าจะบ้าเหรอ มากันสองคนผู้ชายเออ

ไม่มีผู้หญิงโอ้โห ทีนี้ไอ้ปาทำไงดีตัดสินใจกูเลือก เอง อ่า
ก็เลยไปเอาชุดเหมือนชุดไทยชุดสบายเหมือน เหมือนชุดลิเกอะค่ะคล้ายๆอย่าง
ใส่ถุงมาเลยแล้วก็แว้นมาเลยค่ะมาที่ บ้าน อืม
พอน้าเขาเห็นปุ๊บโอเคชุดนี้วางพานวางทุกอย่างจุดธูปขอขมา
ครับ ครับ พอในขณะที่จุดน้าเริ่มทำหน้าแบบเหมือนมีอะไรเกิดขึ้น
น้าทำหน้าตกใจทุกคนก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นอ่า
แล้วธูปที่จุดอะค่ะ มันหักดับ อะไร
น้าบอ กว่าขอโทษนะบรรลัย เกิดแล้ว อืมอ่า
ครับ บอกเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าในขณะที่น้ากำลังสวดขอขมาอยู่เนี่ย
นางรำคนนั้นน่ะ เหยียบอยู่บนหน้าอกของฝน
แล้วอาการฝนตอนนั้นน่ะเหมือนเริ่มรู้สึกตัวแต่รู้สึกตัวเหมือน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
เล่าเหตุการณ์อะไรแบบโดยละเอียด พระท่านก็เห็นฝนนอนอยู่
พระท่านก็เลยพูดว่า โยม อะไร จะเกิดมันก็ต้องเกิดนะอืม
เออเออเออ เขาอาฆาตขนาดเนี้ย
ถ้ามันเป็นเวรเป็นกรรมก็ช่วยอะไรไม่ได้ เอาอย่างนี้ละกัน ครับ
ถ้าเกิดว่าเขามีบุญยังมีบุญเหลืออยู่ อืม
ก็เอาของชิ้นนี้ไป พระ ท่านก็ให้ของเหมือนเป็นเครื่องรางอะค่ะ อืม
เป็นตะกรุด แล้ว พระท่านบอกว่าให้เอาให้ฝนเนี่ยครับ
ติดตัวไว้ตลอดเวลา ตลอดชีวิตด้วย อะพกเอาไว้ ครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็สุดแต่เวรแต่กรรมแล้วกัน อื
ทีนี้พอพระท่านกำลังจะเดินออกเนี่ย พระท่านก็หันมาพูดว่า
เขาอาจจะไม่ปล่อยนะโยม ขอให้ ขอให้โชคดีแล้วกัน โอ้โห อืม
แล้วก็ไปส่งพระท่านกลับ พอคล้องตะกรุดเสร็จปุ๊บ
เหมือนฝนค่อยๆอาการฟื้นขึ้นมาค่ะ พอฟื้นขึ้นมาก็คือแม่เนี่ยอืม
เขาก็ก้มกราบเหมือนขอขมาคือพูดด้วยความเป็นแม่นะ
แล้วก็ค่อยๆปฐมพยาบาลฝนให้ดีขึ้น ครับ
ด้วย ความโชคดีค่ะคุณแจ็คตะกรุดได้คล้องคอได้พกติดตัวฝนอืม
หลังจากนั้นมานางรำตนนั้นก็ไม่ปรากฏร่างให้เห็นนะคะเอ่อ
แต่ เสียงดนตรีไทยเนี่ยดังทุกคืน อ่า เออ
อยู่ที่นี่มันก็เรียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเชื่อไหมคะคุณแจ๊ค
ใช้เวลาสี่ปี ที่อยู่บ้านหลังนี้อืม
แล้วต้องเผชิญอยู่กับสิ่งลี้ลับแบบนี้ เพราะอะไร
อ่า ฝนเป็นคนที่ดื้อ ไม่ กลัว ท้าทาย ครับ อืม
บ้านกูเช่ากูจะอยู่ ไม่ยอมย้ายไปไหน
ค่ะ ก็อยู่จนเรียนจบแต่เขาก็ ยังพกตะกรุดนะคะเครื่องรางของขลัง อ่าโอ้โห อืม
ของพระ ที่ให้ไว้ เขาเชื่อ ในเรื่องอืมครับ
เขาเชื่อ เรื่องนี้เขาก็พกไว้ติดตัว ครับ
จนเรียนจบแยกย้ายกันไม่ได้เช่าบ้านหลังนี้แล้ว
แต่ก็ติดต่อกันทางโทรศัพท์บ้างมาหาบ้าง
ทีนี้ ฝนเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีครับ
เวลามีใครมาจีบเนี่ยฝนก็จะเป็นอะไรที่ ห้าวๆอะปากไม่ดีจะ ด่าหมด สะเพริด อ่า อ่า
กูไม่คบใครกูไม่สนใจใคร จนมีอยู่วันหนึ่งฝนทำงาน
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งขอใช้นามสมมติว่าชื่อบอลนะคะ มาจีบฝน ครับ
แล้วทีนี้ฝนเนี่ยด้วยความที่ถูกใจอะไรไม่ทราบคบค่ะ คบกับผู้ชาย คนนี้ อืม
ทีนี้ในขณะที่คบกันดูใจกันมาสักระยะหนึ่ง มั่นใจแล้วว่าจะคบกันและถึงขั้นจะแต่งงานกัน
บอลเนี่ยเขาก็พาฝนไปกราบคนในครอบครัวญาติผู้ใหญ่เขา
แล้วก็ไป กราบพระรูปหนึ่งที่ทางครอบครัวของบอลเนี่ยนับถือ อืม
พอ ไปกราบเสร็จในขณะที่กราบเสร็จแล้วก็กำลังจะกราบลาคุยกันเสร็จเรียบร้อยครับ
พระท่านก็พูดขึ้นมาว่า โยม
ปล่อยจิตอาฆาตบ้างเถอะนะ มันไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก อืม
ถ้าเกิดขืนเป็นแบบนี้ โยมจะไปไหนไม่ได้
ฝนกับบอลก็มองหน้ากัน แล้วก็หันไปมองพระ พระท่านพูดกับใคร
แต่ ทั้งสองคนก็ไม่กล้าที่จะหันไปถามพระว่าพูดกับใคร อืม
ครับ เราก็ขึ้นรถค่ะกลับมาแต่ในขณะที่นั่งรถกลับกันมาอยู่เนี้ย
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นคือเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆมากค่ะคุณแจ็ค อืม
ฝน กับบอลเถียงกันในรถขณะที่ขับรถกลับบ้านครับ
เถียงกันจนฝนเนี่ยจะต้องแยกทางลงจากรถ
เฮ้ย ถึง ตายเลยเหรอฝนเสียใจมาก
ใช่ ค่ะผลเสียใจมากคือแบบร้องไห้เขารู้สึกผิดว่า เออ
คุยกันไม่ถูกหูนิดหน่อยแค่เนี้ย
ครับ พอรุ่งเช้าเขาก็ไปงานค่ะไปที่บ้านของครอบครัวบอล
ก็คือทำงานการทำงานศพตามประเพณีปกติสามวัน ครับ
พอถึงวันเผา เผาเสร็จเรียบร้อย
เจ้าฝนนึกได้ว่าพระรูปนั้นพูดวันนั้น
ฝนก็เลยเข้าไปกราบพระค่ะแล้วก็ถามว่า ครับ
หลวงพ่อคะวันนั้นที่หลวงพ่อพูดหมายถึงอะไร แล้ว พูดกับใครครับ
หลวง พ่อท่านก็เลยบอกว่าที่หลวงพ่อพูดไม่ได้พูดกับโยม อืม
แต่ พูดกับสิ่งที่ตามมากับโยม อืม
เขาบอกกับหลวงพ่อว่า เขาทำอะไรโยมไม่ได้
เขาก็จะเอาชีวิตคนที่โยมรัก
โอ้โห อืม
หลวงพ่อพูดก็เลยพูดออกไปแบบนี้โอ้โหพอฝนรู้แบบนี้ค่ะคุณแจ็ค
คือแบบเข่าทรุดร้องไห้เสียใจหนักกว่า เดิม เออ
เหมือนกับว่าอะไรนักหนาที่มันเกิดขึ้นกับเขากับแฟนเขา
ก็ กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับ
เลยกลายเป็นว่าฝนเนี่ยเปลี่ยนนิสัยตัวเอง

พอมี เวลาว่างหรือวันหยุด ครับ
ฝนก็จะมาถือศีลที่วัดที่เนี่ยแหละค่ะ
วัดที่ทางครอบครัวบอลนับถือ

แล้วมี อยู่คืนหนึ่งค่ะฝนฝันค่ะ อืม

ซึ่งบ้าน หลังนั้นเนี่ยฝนบอกว่าครับ
ฝนรู้สึกว่ามันเป็นบ้านที่ฝนเคยอยู่
แล้วใน ฝันนั้นน่ะบ้านหลังนั้นนะคะ อ่า
มันเป็นโรงลิเกเก่า

แล้วมันจะมีนางเอกลิเกที่สวยมาก
แล้วนางเอกคน เนี้ยก็ชอบเลี้ยงแมว ค่ะ
แล้ว ตัวฝนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาคือหนึ่งในนั้นของเด็กในโรงลิเกครับ

เขาได้แอบชอบผู้หญิงที่เป็นนางเอกลิเก

ทีนี้ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กที่เลี้ยงอะ

คือมึงอย่ามาใส่สูง
โดน พ่อของ นางเอกลิเกดูถูก อ๋อ อ๋อ

ด้วยความแค้นค่ะผู้ชายคนนั้นน่ะ
ได้พาพรรคพวกกลับเข้า มา อ่า
ต้นที่บ้านบิ๊กเจหลังนี้

แล้วก็ตัวของผู้ชายคนนั้นน่ะ
ฆ่านางเอกลิเกด้วยมือตัวเองและแมวดำตัวนั้น

ฝนสะดุ้งตื่นแล้วฝนรู้สึกได้ว่า
ผู้ชายคนที่ทำคือฝน

พอเขา รู้สึกแบบนั้นเขายิ่งรู้สึกผิด อืม
แล้วเขาก็ เลยโทรไปหาแม่ของฝน อืม

แม่ก็เลย บอกว่าฝนจำได้ไหม อืม
บ้านหลังนั้นที่ไปเช่าตอนเรียน

ตอนที่กำลังจะย้ายออกมาเนี่ย
แม่เขาขอให้เจ้าของบ้าน

พอเปิดออกมาสิ่งที่เจอห้องใต้บันไดนั้นคือ
หีบกำปั่นโบราณหนึ่งใบ

พอเปิดหีบขึ้นมาคือหีบนั้นไม่ได้โดนล็อกนะคะ

ชุดลิเกหนึ่งชุดที่ครบมาก
พร้อมกับซากแมวดำหนึ่งตั
โอ้โหขนลุกว่ะอื
ใช่ อยู่ในหีบนั้น ครับ
แล้วแม่ ฝนเขาก็เลยตกใจว่ามันคืออะไร อ่า
ค่ะ เจ้าของบ้านก็เลยเล่าให้ฟังว่า
เขาเนี่ยไม่เคยรู้เหมือนกันว่า
ในนี้มีอะไร
เพราะว่า บ้านหลังเนี้ยที่หลังที่ที่ผืนเนี้ย อืม
เขา ก็ได้สืบต่อสืบทอดกันมาตั้งแต่ครับ
ต้นตระกูลสืบต่อกันมาเรื่อยๆ
อ่า แต่สิ่งที่เขารู้คือ
ต้นตระกูลของเขาเป็นลิเกเก่า

ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ ทั้งหมดก็ประมาณนี้

เดี๋ยวนะตอนแรกที่ฟังเรื่องนี้ผมคิดว่า
เฮ้ย กับการแค่คนคนหนึ่งเข้าไปในบ้านและเขาไม่เชื่อ

ต้องทำเขาถึงขนาดนี้เลยหรือ

เหตุการณ์มันกลับพลิกโผล่ไปเลย
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไปรบลบหลู่อะไรเลย
มันเป็นเรื่องของความแค้นอาฆาตข้ามภพข้ามชาติกันมา

ความบังเอิญไม่มีในโลก

เหมือนมีอะไรบางอย่างลิขิตเอาไว้
ขีดเขียนเอาไว้ให้คุณฝนเนี่ยกลับมาเช่าบ้านหลังนี้
ซึ่งในยุคสมัยไหนก็ไม่รู้
เคยทำบาปไว้ที่บ้านหลังนี้

อยากจะอีกอันหนึ่งพี่เอ๋

เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะยาวนะคุณผู้ชม

เรื่องนี้ออกมาได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ

ฟังเพลินสนุก

แล้วก็ได้รู้ในเรื่องของ
คนเราหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น

กรรมเป็นเครื่องยุติธรรมที่สุด ถูก ถู

ที่บอกว่าเพื่อนของฝนที่ไปขอเข้าห้องน้ำแล้วออกมาหน้า ซีดอืม

บอกว่าตอนที่เขาเข้าห้องน้ำไปเนี่ย
เข้าห้องน้ำไปเขาได้ยินเสียงดนตรีไทยและกระดิ่ง
เขาก็เลยรีบทำธุระเสร็จแล้วก็เปิดประตูออกมา
พอเปิดออกมาเขาเห็นว่าเป็นนางรำยืนตั้งวงอยู่หน้าห้องน้ำ ครับ
เขาก็เลยรีบวิ่งออกมาแล้วก็คือ ไม่กล้าพูดนะตอนนั้นโอ้โฮ

เรื่องของ เวรกรรม กฎแห่งกรรมพวกนี้
บางคนได้รับไม่เหมือนกันบางคนได้รับช้า
บางคนได้รับแบบกรรมตามทัน
เห็นผลเลยก็มีเหมือนกัน
อยู่ที่ว่าคุณทำบาปทำกรรมพวกนั้นเนี่ยไว้มากน้อยขนาดไหน
ฟังเรื่องนี้ให้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน
ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเอาตามเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วเรื่องกรรมนะคะไม่เป็นไรฮะ ครับ
ถ้าเกิดว่าถ้าคุณเชื่อในชาติที่แล้วอะ
คุณอาจจะทำแต้มบุญมาเยอะ พอ เกิดมาชาติใหม่ อืม
คุณโชคดีที่มีแต้มบุญมาก พอมาเจอชาติ นี้ อืมอืม
บุญของคุณตรงนั้นมันอาจจะยังรักษาคุณอยู่
ยังทำให้กรรมตามคุณไม่ทัน ถูกไหมคะครับ
แล้วเมื่อไหร่ที่คุณหมดแต้มบุญแล้วไม่สะสมบุญเพิ่ม ครับ
กรรม ตามทันแน่นอน อย่างเงี้ยค่ะอืม ครับ
เพราะฉะนั้นเกิดมาแน่นอนสิ่งที่เราทำได้คือทำบุญเยอะ

เอาละฮะสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
ขอบคุณพี่เอ๋ชะบาแก้วมากนะขอบคุณนะครับพี่
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะคะที่ให้เกียรติพี่
ครับผมเอาละฮะแล้วก็ในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรา
เวลาหมดหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเรา
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
ค่ำคืนนี้ส่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเข้านอน
นอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรง
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีทุกคนครับ
ขอบคุณพี่เอ๋ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ ขอบคุณเช่นกันค่ะ